ก็ต้องหากิจกรรมอะไรให้เด็กทำ
เด็กบางคนก็อยากจะช่วยคุณพ่อคุณแม่รับจ้าง
เหมือนน้องคนนี้เลยเขาไปช่วยคุณพ่อแม่รับจ้าง
รับจริงจ้ะรับเลยจ้ะ

ลีลาใช่ไหม ใช่ เป็นยังไงคะ

แค่ยืนใต้ต้นทุเรียนดิฉันก็วิ่งหนีแล้ว
ใช่ดิ แต่น้องเขามาช่วยคุณพ่อคุณแม่รับทุเรียนแบบนี้

ทำความรู้จักกับหนูน้อยคนนี้หน่อยนะคะนี่คือสวนทุเรียนอยู่ในพื้นที่
อำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรีทีมงานตลอดข่าวของเราเนี่ยไปเจอ
หนูน้อยคนนี้ชื่อว่าเด็กชายรัชชานนท์ถิ่นสูงเนินชื่อเล่นก็คือน้องชินจัง
น้องชินจัง หกขวบเองจ้ะชินจังเนี่ยตามคุณพ่อคุณแม่มารับจ้างเก็บทุเรียนนะคะ
แม่เขาเนี่ยชื่อว่าคุณพันธตาแม่บอกว่าน้องเขามีความชำนาญในการเก็บทุเรียนแบบนี้
เพราะว่าพ่อเนี่ยเป็นคนสอนแล้วก็มีเคล็ดลับนิดเดียว
คุณพ่อคุณแม่เขาสอนเคล็ดลับก็คือ โยนรับจัดวางเรียง คือ

โยนรับจัดวางเรียงนะคะแล้วน้องชินจังเนี่ยเขารับทุเรียนเก่งแล้วไม่พอ

กำลังดีกำลังกินตัดดีกว่า
ก็คือดูเป็นว่าลูกไหนสุกหรือว่าไม่สุก

ก็เล่าให้คุณผู้ชมฟังก็แล้วกัน

อันนี้คือไม่ใช่ว่าอยากจะให้ลูกคนอื่นไปทำนะ
ไม่ใช่นะแต่เรามานำเสนอให้ดูเฉยว่า
เด็กสมัยนี้เขาก็รู้จักช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำมาหากินไง
อันนี้คือเขามีทักษะเพราะว่าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยดูแล

ไม่ใช่ว่าอยากจะปล่อยให้ลูกเราไปรับทุเรียนอย่างนี้
ไม่ได้นะคะต้องได้รับการฝึกฝนจนชำนาญด้วย